ที่คดีของทายาทของเครื่องดื่มชูกำลังที่ขับรถชนตำรวจเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดครับอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้
ระบุว่านายวรยุทธ์อยู่วิทยานั้นยังไม่ติดต่อเข้าพบพนักงานอายการครับ
พร้อมกับระบุว่าถ้าไม่มาพบรวมทั้งไม่มีการแจ้งเหตุขัดข้อง
ขออำนาจศาลออกหมายจับทันทีครับ
จากกรณีของคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดัง
ขับรถเฟอรารี่พุ่งชนดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐ
ผู้บังคับหมู่งานปราบรามตำรวจนครบานทองหล่อเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับที่ผ่านมา
โดยเมื่อปี สองพันห้ามร้อยห้าสิบหก นั้นตำรวจสั่งฟ้องในข้อหาขับรถยนต์โดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาไม่หยุดให้การช่วยเหลือ
และแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันที
โดยนัดหมายให้เข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานอายการอาญากรุงเทพใต้

นายสุทธิกิติสุภกรสุภพรนะครับซึ่งเป็นอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้
เปิดเผยว่านายวิรยุทธ์หรือทนายความยังไม่ติดต่อขอเลื่อนการเข้าพบพนักงานอายการในวันนี้
ซึ่งหากไม่เดินทางมาพบกับพนักงานอายการตามกำหนด

พนักงานอายการจะประสานไปยังพนักงานสอบสวน

และให้ออกหมายเรียกตัวครั้งที่หนึ่ง
แต่หากยังไม่เดินทางไปพบและไม่มีการแจ้งเหตุขัดข้อง
จะมีการเป็นความผิดลักษณะการเข้าข่ายประวิงเวลาครับ
ก็จะพิจารณาขออนุมัติศาลออกไหมจับตัว

โดยอายการจะไม่ปล่อยเวลาให้ต้องเลื่อนคดีไป

ซึ่งคดีนี้ก็มีอายุความสูงสุดถึง สิบห้า ปีครับ